ที่มิ้วจะเล่าก็เป็นเยาวชนเหมือนกันค่ะที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีเป็นเด็กนักเรียนมัธยมกางเกงขาสั้นนะคะ
ยกพวกมาทะเลาะวิวาดกันแล้วคล้ายๆกับมีอาวุธเหมือนกับมีปืนด้วยนะเหมือนเอาปืนมาขู่ด้วยนะคะลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาประมาณเป็นสิบคันได้อะค่ะวนไปเวียนมาแล้วคล้ายๆกับมีปืน ชูปืนขึ้นมาขู่ แล้วกลุ่มนี้
จอดรถ วิ่งกรูตรงไปทำร้ายนักเรียนมัธยมที่รวมตัวกันอยู่แถวแถวเวทีหน้าโรงเรียน
เนี่ยวิ่งเข้าไปเห็นไหมคะ คว่างปลาอาวุธคล้ายกับระเบิดปิงปอง
วิ่งเข้าไปไปไล่ทำร้าย คือน้องที่ถูกแบบวิ่งไล่อะ
ก็ต้องหนีวิ่งกลับเข้าไปในโรงเรียน ตอนเกิดเหตุนะคะจะมีเสียงนักเรียนที่เป็นผู้หญิง
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ มีผู้ที่ใช้รถยนต์ที่ขับผ่านไปผ่านมา
พยายามตะโกนร้องให้หยุดแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
หลังเกิดเหตุค่ะทั้งครูผู้ปกครองก็รีบออกมาตรวจสอบที่หน้าโรงเรียน
มีเด็กนักเรียนชายหัวแตกบาดเจ็บไปคนนึงนะคะ
ช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
มีรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำได้รับความเสียหายไปอีกหนึ่ง
ตำรวจมาตรวจสอบค่ะก็ต้องมาไล่ดูแหละว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
เบื้องต้นสงสัยว่าเป็นนักเรียนมัธยมต่างโรงเรียน

คู่อริต่างโรงเรียนอย่างนี้หรือเปล่าเขาสงสัยแบบนี้นะคะ

อันนี้ไม่ใช่เด็กช่างไม่ใช่เด็กอาชีวะเด็กนักเรียนมัธยม

โอ้โหแล้วคนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกเลยว่าปล่อยไม่ได้นะ
อุกอาจมากนะมากันแบบโอ้โหกี่คนละนั่นน่ะแล้วก่อเหตุหน้าโรงเรียน
แล้วช่วงเวลาที่ก่อเหตุเป็นช่วงที่นักเรียนกำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ช่วงเลิกเรียนพอดีอะค่ะแบบนี้เนี่ยผู้ปกครองที่เขาเห็นเขาบอกว่ามันคืออันธพาล อันธพาลชัดๆนี่ไม่ใช่นักเรียนแล้วครับ